คุณผู้ชมคือเวลาเราเอาน้ำแดงเนี่ย
ไปถวายกุมารเนี่ยเคยสังเกตไหมว่ากุมารเนี่ย
ออกมากินน้ำแดงของเราไหม แล้วจะมาได้ไง
ท่านไม่ไม่มีตัวตนไม่ใช่เหรอ มีอยากให้ดูกุมารออกมากินน้ำแดง
เป็นตัวตัวจริงค่ะคุณผู้ชม เราเจอกุมารน้อยครับโอ้โห
น้ำแดงเสร็จแน่ อุ้ยหวานหวานเทใส่แก้วแล้ว

แต่จะชิมดูนะ หวานชื่นใจไหม
โอ้ย หวานหวาน
เออ เดี๋ยวแม่เขากลับมาคงงงอุ้ยน้ำแดงเรียนเองได้
นี่ครับกุมารน้อย สุขยายสุขยาย เฮ้ยสุขยายยายมายายมา
สุขยายสุขยาย สุขยาย
ยายยังไม่รู้ครับว่าว่าหลานกินน้ำแดงไปแล้ว
ฮันแน่คุณผู้ชมรู้นะว่าแอบอมยิ้มกันอยู่ ไม่เอาอย่าแกล้งน้อง

แล้วกุมารก็กินแล้วแม่จะมาเห็นเนี่ย
พอแม่เห็นแล้วก็งงว่าน้ำแดงทำไมมันลดปริมาณลงไปได้
สงสัยกุมารจะมากินแต่จริงเปล่าเลย
เจ้าหนูโอ๊ยเขย่งลูก เขย่งดูดน้ำแดง โอ้โหเขย่งเท้า
เสร็จแล้วนั่งลงไปค่ะแอบค่ะลูกแอบต้องแอบ
ยายเดินมายายจะได้ไม่รู้ ครับ
ว่าแอบมาเทน้ำแดงใส่แก้วกินนี่คือสารพระภูมิสารเจ้าที่นะคะ
เอายายเดินมาแล้ว แล้วยายยายไปหยิบแก้วโดยที่
ยายไม่ได้รู้เลยว่าในแก้วนั้นน่ะมีร่องรอยมีร่องรอยประวัติศาสตร์
รอยน้ำแดงที่หลานเทไปในแก้วนะคะทีนี้ชาวเน็ตเห็นแล้วแหมทุกคนนะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นคลิปที่เรียกรอยยิ้มได้ดีเลยทีเดียว
รักมากลูกน่าเอ็นดูมากลูกนะคะนี่บางคนก็บอกว่านี่สารปันสุกนะ
นี่คือสารปันสุกปกติเราจะได้ยินตู้ปันสุกใช่ไหม
นี่สารปันสุขใครที่ดูคลิปนี้แล้วท่านไม่ยิ้มท่านไม่อมยิ้มท่านไม่หัวเราะ อ่า

ยิ้มฮะท่านช่วยยิ้มหน่อยฮะ ช่วงนี้กรอบด้วยคุณโรตลิน
นี่แหละค่ะนี่เขาบอกว่าสารนี้ขลังจริงนะคะแต่บางคนก็บอกว่า
ถ้าไม่มีใครเห็นก็คิดว่าเจ้าที่กินจริงนั่นแหละนั่นแหละเจ้าที่ที่แท้ทรูน่ารักนะคะ
ไม่พลาดเรื่องของตัวเลขต้องมาสารพระภูมิมีมีเลขทะเบียนไหมไม่มี
แล้วเอาเลขจากไหน แต่คนตีได้ขวดน้ำแดงกี่ขวดคะ
เหรอสองขวด แล้วเด็กเนี่ยคืออะไรคะอายุสามขวบ
ก็สามเหรอ จริงเหรอ สองสามเออเอากับเขาสิชาวเน็ตอะนะคะมาทุกรูปแบบ สุดเลย
ขอแค่ให้ได้ขอแค่ให้โดน นะคะคลิปน่ารัก เรียกรอยยิ้ม ตอนเช้านะคะ ครับน่ารักมากครับ
อยากรู้รสชาติเป็นไงบ้างน่าจะชุ่มคอนะดู ใช่